ด้วยนโยบายของรัฐบาลจีนและปัจจัยเศรษฐกิจในประเทศนะครับ
ทำให้นักลงทุนชาวจีนส่วนใหญ่เลือกจะออกไปลงทุนในต่างประเทศ
ซึ่งประเทศไทยก็เป็นเป้าหมายแรกที่นักลงทุนจีนเลือกเข้ามาลงทุน
เนื่องจากว่ารัฐบาลมีนโยบายที่จูงใจนักลงทุนต่าง
รวมไปถึงปัจจัยด้านวัฒนธรรมที่มีความคล้ายคลึงกับจีน

นักลงทุนจะมีความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองในไทยก็ตามครับ
ที่นี่คือเขตอุตสาหกรรมระยองไทยจีน

ตั้งอยู่ห่างจากกรุงเทพราว สองร้อย กิโลเมตร
ซึ่งโรงงานทุกแห่งที่ตั้งอยู่ที่นี่เป็นโรงงานของบริษัทจีน
ท่ามกลางสภาพเศรษฐกิจในจีนที่ชะลอตัว
นักลงทุนชาวจีนต่างเริ่มแสวงหาการลงทุนในต่างประเทศ
โดยมีประเทศไทยเป็นเป้าหมายแรก
เพราะไม่เพียงเห็นว่าไทยเป็นประตูสู่อาเซียน
ซึ่งมีประชากรกว่า หกร้อย ล้านคนเท่านั้น
แต่พื้นฐานทางศาสนาและวัฒนธรรมก็ยังมีความคล้ายคลึงกันด้วย
ซือเกินหลัวหัวหน้าเขตอุตสาหกรรมแห่งนี้บอกว่า
คนไทยใจดีและเป็นมิตร โดยเฉพาะกับคนจีน
ขณะเดียวกันไทยยังมีนโยบายส่งเสริมการลงทุน
เอื้อประโยชน์กับนักธุรกิจมากที่สุดอีกแห่งหนึ่งของโลก
ดังนั้นไทยจึงเป็นเป้าหมายแรกทั้งจากนักท่องเที่ยวและนักลงทุนจีน
ที่นี่คือโรงงานของบริษัทกังนำ
ซึ่งตัดสินใจมาดำเนินธุรกิจในประเทศไทย
หลังจีนมีนโยบายสร้างเส้นทางสายไหมใหม่
เชื่อมเอเชียกับยุโรปเข้าด้วยกันเมื่อปี สองพัน
ปีเดียวกับที่ไทยเกิดการรัฐประหาร
แม้การรัฐประหารทำให้ไทยเลือกที่จะผูกสัมพันธ์กับจีนมากขึ้น
ส่วนหนึ่งเพราะไทยต้องการคานอำนาจกับสหรัฐ
แต่นักลงทุนจีนหลายคนรวมทั้งนายโจนำ
ประธานบริษัทกังนามประเทศไทยก็ยังกังวลว่า
สถานการณ์การเมืองไทยที่ไม่แน่นอน
จะส่งผลต่อธุรกิจของชาวจีน
เขายอมรับว่ากังวลถึงสถานการณ์การเมือง
และความไร้เสถียรภาพทางสังคมของไทย
เมื่อเข้ามาลงทุนในช่วงแรก
และจนถึงตอนนี้เขาก็ยังกังวลอยู่
แต่เขาก็เชื่อว่าภาคธุรกิจของจีน

น่าจะมีแผนฉุกเฉินรองรับเอาไว้แล้ว

จีนเข้ามาลงทุนในไทยมากถึงร้อยละสี่ร้อย

ด้วยมูลค่าการลงทุนราว ห้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาท

คือนักลงทุนรายใหญ่อันดับที่ สี่ ของไทย
รองจากญี่ปุ่น สหรัฐ และสิงคโปร์

ผลักดันให้ภาคอุตสาหกรรมไปลงทุนต่างประเทศ
เผชิญภาวะที่ศักยภาพการผลิตเกินกว่าความต้องการ
ทำให้เขตอุตสาหกรรมไทยจีนแห่งนี้ประเมินว่า
น่าจะมีบริษัทจีนเข้ามาตั้งโรงงานมากขึ้น
จากเดิม เจ็ดสิบห้า โรงเป็น หนึ่งร้อย โรงในปีนี้
และจะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าร้อย โรงในอีก ห้า ปีข้างหน้า
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน